มีคนที่เขาแชร์ภาพในสังคมออนไลน์นะครับ
แล้วคนที่ได้เห็นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหรันทศหดหูใจ
เพราะว่ามีเด็กนะฮะคือ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับตัวนิดเดียว
เป็นผู้ที่ถูกต้องสงสัยว่าไปฆ่าคนตาย
คือใช้คำว่าต้องสงสัยเพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เนื่องจากต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบครอบรัดกลุ่มมากกว่านี้ก่อน
แต่ว่าจากปากคำของชาวบ้านหรือว่าตัวเด็กเองเนี่ย
เขายอมรับว่าทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่งจริง
แต่เป็นลักษณะรุมทำร้ายแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะถึงตาย

เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับ

ระบุข้อความว่านี่คือเด็กชายอายุไม่เกินสิบห้าปีคนหนึ่ง
ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบควบคุมตัว
เนื้อหาบอกว่าตัวแค่นี้ยังฆ่าคนได้

แต่เด็กพวกนี้ไปขโมยของในตลาด
แล้วน้าเขาเห็นพอดีก็เลยว่าเด็ก

วันต่อมาเด็กพวกนี้พากันไปรุมตีน้าจนช้ำ

เด็กยังตามไปใช้ไม้รุมตี

ทำให้น้าทนไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด

เจ้าหน้าที่บอกว่าผลการชนสูตรเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียชีวิตมีอาการเลือดคั่งในศีรษะ
บอบช้ำทั้งภายในและภายนอกร่างกาย
แล้วก็ได้โพสต์กล่าวถึงเด็กคนที่อยู่ในภาพ
ว่ายังไปเล่าให้เพื่อนที่โรงเรียนฟัง

หลังจากนั้นเรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์ต่อไปนะครับ
กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์

เด็กอายุแค่นี้จะทำแบบนี้จริงเหรอนะครับ

เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิต

ในพื้นที่บ้านพะเนาหมู่หนึ่ง

ผู้เสียชีวิตชื่อนายประเสริฐ
ใจเรือนอายุสี่สิบหกปี
ถ้าเอาที่อยู่ตามบัตรประชาชน
เป็นคนอุบลรัชธานีนะครับ
สภาพศพมีรอยช้ำตามร่างกาย

ทำอาชีพค้าขายอยู่ที่อุบล
มีประวัติเคยประสบอุบัติเหตุทางสมอง

แล้วก็มาอาศัยอยู่กับญาติ

ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเนี่ย
ก็ทำให้นายประเสริฐลักษณะเบิดคือเหมือนคนไม่สมประกอบอะนะ
ก็ต้องมาอยู่กับญาติแบบนี้

วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
ญาติก็ไปเจอศพของนายประเสริฐ

ตำรวจสพจหเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้ก็เชิญตัวนางพิมชนกชุมจอหอ

กับนางราวัลเพชรตะกัว

แล้วก็เป็นแม่ของคนที่โพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊ก

ซึ่งก็ได้รับข้อมูลว่า

เชื่อว่าเป็นฝีมือของเด็กกลุ่มดังกล่าวแน่นอน
เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เด็กกลุ่มนี้วิรกรรมเยอะ

รู้สึกเสียใจที่ต้องมาสูญเสียคนในครอบครัวไป
ทั้งที่ปกติเขาก็เป็นคนไม่สมประกอบ

ฝั่งหน้าตลาดนี่แหละแต่กลุ่มเด็กเนี่ย อยู่ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ใต้สะพานแล้วทีนี้ก็ตะโกนด่ากันไป
โกนด่ากันมาคือก้อนหินคว่างกันไปคว่างกันมา

แต่ว่าป้าเจ้าของตลาดแก

กระจกรถที่เขาวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นคดีที่แบบเหมือนเหมือนรักทรัพย์

เพราะว่าในจากนี้มันเป็นสังคมของเด็กไง
สังคมของเด็กว่าเราจะทำยังไงกับเด็ก

คือมีคน

เราก็อยู่ในสถานนั้นเนี่ย

อยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างครับ

รกรรมเยอะที่ฟังข่าวมานะที่อาน่ะฟังข่าวมา
เขาเล่าให้ฟัง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะได้จะเสียใจอะแล้วเด็ก คนตายน่ะอาก็เลี้ยงมาแต่น้อย คือเนี่ยในเอวเลย ในเอวแล้วก็มาเพิ่งมาแยกย้ายกันมา

ตำรวจสพจหให้ข้อมูลบอกว่า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ส่งศพไป

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ

รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วที่ทำร้าย
นายประเสริฐจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นเยาวชนชายนะฮะ

อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปี
มีทั้งคนที่เรียนหนังสือและไม่เรียนหนังสือ

ตำรวจตามคนที่ลงมือก่อเหตุมาได้แล้วห้าคน
ที่เหลือกำลังติดตามมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ

เด็กที่ก่อเหตุเนี่ย
หลังจากที่เกิดเหตุหนึ่งวันแล้วตามตัวได้
ก็พาไปขอเข้ามาศพผู้เสียชีวิตแล้ว
ส่วนใหญ่ยอมรับว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำร้ายเขาจนถึงตาย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
กำลังรวบรวมพยานแวดล้อมพยานหลักฐานต่าง

รอบครอบรัดกลุ่มเพราะว่าเป็นเด็กและเยาวชน
แล้วเดี๋ยวถ้าชัดเจนแล้วก็จะต้องมาพิจารณาร่วมกับ

ในการแจ้งข้อหากับเด็กทั้งหมดว่าจะเอายังไงกัน
แล้วก็ส่งดำเนินการตามขั้นตอนของเด็กและเยาวชนต่อไป